เมื่อลิงจอมเก๋าเมสซี่เจต้องพลัดพรากจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด
ไปซบอกทีมเจลีกคอนซาโดเลซัปโปโร
ศึกแห่งศักดิ์ศรีจึงอุบัติขึ้น
ครั้งแรกที่เจชนาธิปจะปรากฏตัวในสีเสื้อทั้งสองทีม
จะเกิดอะไรขึ้น ร่วมพิสูจน์กัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เมสซี่เจ จะพาทีมเก่าปราชัยหรือยกพลนำทีมใหม่ขึ้นผงาดที่นี่ที่เดียว